คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่นำกำลังไปบุกจับอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ

แล้วก็มีของกลางเนี่ยรวมมูลค่าทรัพย์สินเป็นหลักร้อยล้านบาท
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติด ค่ะ
และผู้ต้องหาคดียาเสพติดให้การซัดทอดว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นนายทุนใหญ่
เบื้องหลังในขบวนการค้ายาเสพติด
เจ้าหน้าที่รวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็บุกเข้าไปจับกลุ่ม
แล้วพอตรวจสอบประวัติเนี่ยนะคะโอ้โหประวัติโชคโชนเลยล่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่สนที่กำลังกันนะคะทั้งตำรวจทหารปปสภาคแปด
นำหมายสารจังหวัดสุราธานีบุกไปตรวจค้นบ้านพักสองจุดค่ะ
จุดแรกอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าทองอำเภอกาญจนดิตมีเนื้อที่สองไร่
อีกหลังเป็นบ้านหรูสองชั้นเนื้อที่สองไร่นะคะ
ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิตเช่นเดียวกันแต่อยู่ในตำบลกระแดด
แล้วก็จับกลุ่มตัวนายวรวุฒิรัตนภูมิธนากุลอายุสี่สิบห้าปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลท่าอุแท
ข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งยาไอซ์และยาบ้า
นอกจากนี้ตรวจยึดปืนลูกซองยาวปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรอย่างละกระบอกนะคะ
แล้วก็กระสุนปืนอีกจำนวนนึง
การจับกลุ่มในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เขาขยายผลค่ะ
ก่อนหน้านี้ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติดแล้วผู้ต้องหาซัดทอด
ส่วนกำลังอีกชุดนำโดยนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดไปตรวจค้น
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสามคูหาซึ่งก็เป็นของนายวรวุฒิค่ะ
เพราะว่าสืบรู้มาว่าได้มีการนำเงินจากการค้ายาเสพติด
มาซื้อกิจการร้านขายสุราร้านนี้
แต่ว่าเบื้องต้นนะตอนนี้ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
พลตำรวจโทอภิชาติบุญศรีโรธบอกว่าการตรวจค้นในครั้งนี้ไม่เจอยาเสพติด
แต่ผู้ต้องหารายนี้มีพฤติการเป็นลักษณะของเป็นในทุน
แล้วเป็นคนสั่งการเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดค่ะ
เพราะว่าจากการสืบสวนได้มีการติดตามดูพฤติกรรมของนายวรวุฒิมา สามสี่ ปีแล้วนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินนำมาสู่การจับกลุ่มและยึดทรัพย์ในครั้งนี้
มูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้กว่าร้อยล้านบาทเลยค่ะ การของผู้ต้องหานั้นไปอยู่เบื้องหลังเป็นนายทุนนะครับให้กับผู้กระทำอาชญากรรมซึ่งขณะนี้นั้นนะครับนอกจากที่นี่แล้วเขาได้ จัดชุดนะครับร่วมบูรณาการกันนะครับกับทหารฝ่ายปกครองนะครับไปตรวจทำการตรวจยึด ตรวจสอบนะครับเครือข่ายของผู้หารายนี้แล้วขณะนี้นะครับอีกห้าเป้าหมายนะครับ ยังไของกลาง ม่พบ
ด้านนายสราวุฒิ ภักดีผู้อำนวยการส่วนอำนวยการบังคับใช้กฎหมายปปสภาคแปด
บอกว่านายวรวุฒิคนนี้ถือเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ติดตามพฤติกรรมมานานมากแล้วนะคะ
แต่ยังมีผู้ต้องหาที่รายใหญ่กว่านี้

เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันสืบสวนขยายผลติดตามจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดรายนี้ต่อไป
และอย่างที่บอกว่าประวัติของนายวรวุฒิก็เคยต้องโทษด้วยนะคะ
นายวรวุฒิรัตนภูมิธนากุล เดิมเนี่ยเขาใช้นามสกุลสดรุ่ง
แต่ก็เปลี่ยนนามสกุลใหม่หลังจากถูกจับกลุ่ม
ตอนนั้นมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ไปมีการผัวพันในคดีร่วมกันลักทรัพย์ด้วยนะคะ

เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเคยถูกจับคดีลักทรัพย์
แล้วก็ถูกจำคุกที่เรือนจำเขาบิน
แล้วนายวรวุฒิก็ไปเป็นหัวหน้าแก๊งชื่อว่าแก๊งองค์บากค่ะ
ออกตระเวนลักพระพุทธรูปสำคัญในหลายจังหวัดทางภาคใต้

พ้นโทษออกมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเองนะคะ
แล้วเนี่ยก็มาเป็นในทุนใหญ่ค้ายาเสพติด
สุดท้ายก็ต้องมาถูกจับอีกครั้งหนึ่งค่ะ